มายูตบมือให้หน่อย

หลานรักเล่นละครแล้ว เอาเหรอ

ละครครั้งแรกในชีวิตน้องมายู
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนวัยแปดขวบ
ของพ่อหนุ่มกัญชัยแล้วก็แม่เมย์ค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่แจ๊กกะลีนไปเอง

คุณผู้ชมเข้าฉากถ่ายละครเป็นครั้งแรกในชีวิตต้องบอกว่า

ถ่ายเทคเดียวผ่านนะเห็นแบบนี้

ช่างแต่งหน้านักข่าวพี่ป้านา

ได้คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันเนี่ยค่ะแม่เมย์เขาเป็นผู้จัดละครมาเกือบสิบปี
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยชวนลูกสาวมาเล่นแล้วแต่มายูไม่ยอม
มาปีนี้จู่มายูก็บอกแม่หนูอยากเล่นละครแล้วอะแม่ก็เลยจัดให้เลยค่ะ
วันนั้นนะคุณผู้ชมเป็นฉากเบาๆให้มายูเดินมาพร้อมกับหนุ่มมีนพิรวิทย์เนี่ยคุณผู้ชมแล้ว
อดพี่พลพี่พลคือคนเสื้อสีกรมเนี่ยคนนี้อ๋อแล้วก็ยิ้มแบบนี้คุณผู้ชม take เดียวผ่าน พอพุ่งกับสั่งหนึ่งสองสาม action มายูทำได้เป๊ะๆฉันงงจริงนะตอนแรกคือนางก็เดินแบบเด็กน้อยอะเนาะเดินเบอร์เบอร์ในกองไม่นึกว่าจะถ่ายได้
พอเข้าฉากเสร็จปุ๊บถ่ายสองทีเองอีกมุมนึงที่ถ่ายผ่านไรผ่านเลย
แล้วคุณผู้ชมอยากให้ดูอาการของแม่เมย์นะคะอยู่หลังกล้องเป็นผู้จัดอะเนาะ
คือทั้งเชียร์ทั้งลุ้นแบบแอบยิ้มชื่นชมลูกสาวอยู่หลังกล้องค่ะ
ต้องบอกว่าจริงกำกับเด็กยากนะแปดขวบไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ

ก็มาเปิดใจกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะแม่เมย์เล่าให้ฟังนะคะว่าลูกสาวตื่นเต้นมาก
จริงตอนถ่ายห้าโมงเย็นแต่ลูกตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้ามากองพร้อมแม่

ซึ่งน้องมายูก็เป็นคนพูดเองนะคะว่าอยากเล่นละครของแม่
อยากมากองถ่ายเพราะได้เล่นได้อยู่กับพี่นักแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องค่าตัวนั้นคุณผู้ชม มายูไม่ต้องการมันนี่
แต่ต้องการแพ็คเกจทัวร์เที่ยวที่ฮอกไกโด
คุณผู้ชมทั้งหมดทั้งมวลไปดูความน่ารักน่าชังของน้องมายูตอนเข้าฉาก
พร้อมสัมภาษณ์แม่ลูกผูกจิตน่ารักกันหน่อยค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์ปกติเขาเป็นคนที่ไม่สนใจเรื่องการแสดงหรือโชว์หรือถ่าย
ก็อันนี้อยู่ดีเขาก็บอกว่าโอเคเขาเขาอยากแสดงขึ้นมาเราก็เลยแบบโอเคก็ดีใจ

อยากมาเล่นละครกับคุณแม่เพราะว่า คิดว่าตอนที่เล่นละครมันจะสนุก
แล้วสนุกไหมเอ่ยวันนี้เข้าฉาก อืม
นาคตหนูอยากเป็นนางเอกไหมคะพี่ควรถาม

อะคะ มาเป็น paper แล้วก็ ไม่อยากไป

ไม่อยากเป็นนางเอกอยากไปเที่ยวฮอกไกโด พี่หนุ่มกรรชัยอะไรเงี้ยแบบแปลก
แล้วแต่ค่ะเขาแล้วแต่ลูกอยู่แล้วไม่ได้ว่าอะไรค่ะ

ดีใจ

คือหนึ่งแบบไปกองบ่อยมายูไม่เคยคุยด้วยเลย
นี่มายูให้สัมภาษณ์นะเออแล้วเอ็นดูคือลูกมายูดาราสาวมายู
ดังแล้วอย่าลืมพี่แจ๊กกะลีนนะคะ เดี๋ยวจะ ไปสัมภาษณ์ อีกเริ่มเป็นแล้ว
เขาเริ่มเป็นแล้วเริ่มตอบโต้สื่อได้ยิ้มเยิ้มอย่างนี้เออทำเป็นเล่น
ว่าเขารู้ว่าต้องทำงานเวลาไหนเวลาไหน

ด้วยนะคะผลงานของหลานนะคะกรงดอกสร้อยละครของพี่เมย์
นะคะแล้วก็เป็นลูกสาวของพ่อหนุ่มกัญชัยข่าวใส่ไข่นะจ๊ะ